จากทางเลอันโดดาบิยาวนะครับก่อนที่ นาทียี่สิบนะครับ ฟอนตาเล่นั้นจะบวกลูกที่สองนะครับเลอันโดดาบิยาวจ่ายให้มาเซนโยซัดเข้าไป นาทีที่สามสิบนะครับหนีเป็นสามต่อศูนย์ครับจากทางยาสุโตะวากิสกะนะครับยิงเข้าไปก่อนที่นาทีสามสิบหกฟอนตาเล่นำ สี่ศูนย์ จากทางอากิฮิโร่อิเอนากะนะครับวอลเล่เข้าไป
ประตูเพิ่มจบเกมคาวาซากิถล่มกัมบะโอซาก้าสี่ต่อศูนย์นะครับเก็บเพิ่มเป็น
อยู่อันดับสามตามหลังจากฝูงเอฟมารินอสหกคะแนน
ส่วนกัมบะมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับอยู่อันดับ สิบห้า ตามเดิม
หลังเกมนะครับทางชนาธิปสงกระสินที่ลงสนาม ไป หกสิบหก นาทีก็บอกนะ ครับว่า ก็เลย ครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือ
เกมนี้ที่เริ่มเห็นมีจังหวะกระชากแล้วก็เปิดบอลได้ดีขึ้น
เริ่มที่จะรู้ว่าเพื่อนร่วมทีมเล่นกันแบบไหน
และเพื่อนก็รู้ว่าตนนั้นเล่นแบบไหนนะครับ
ขณะที่เป้าหมายส่วนตัวที่ตั้งไว้ตั้งแต่ย้ายมาก็คือการเป็นแชมป์เจลีก
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ยากแต่ก็จะพยายามไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับ
ความเคยชินกับกับทีม สุดท้ายแล้วมันมันใช้ระยะเวลาอยู่แล้วครับแล้วก็
เราก็อยู่กับทีมมาตั้งแต่เดือนมกราจนถึงตอนนี้มันก็ เอ่อ เดือนอะไรนะเดือนกรกฎาคมก็
อยู่มาเจ็ดเดือนก็มีเขาเรียกอะไรมีความเคยชินมากขึ้นกับเพื่อน
แล้วก็เริ่มรู้ว่าเพื่อนเขาเล่นแบบไหนเพื่อนเริ่มรู้ว่าเราเล่นแบบไหน
ผมเองก็จะทำหน้าที่ให้ดีสุดเพื่อไปถึงเป้าหมายของทีมแล้วก็เป้าหมายของตัวเอง
ที่ตัวเองได้มีความท้าทายที่ได้ย้ายทีมมาแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ยากแหละ
แต่ผมก็จะพยายามไปไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีกันบ้างนะครับ
แข่งขันช่วงเวลาสองทุ่มนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมนัดสำคัญนะครับในการที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศได้หรือไม่นะครับ
นำเป็นจ่าฝูงด้วยการมีสิบคะแนนเท่ากับทีมชาติไทยนะครับ

ตามมาด้วยอินโดนีเซียที่หลังอันดับสามด้วยการมีแปดคะแนน
ส่วนเมียนมาร์ฟิลิปปินส์แล้วก็บูไนครับ

ซึ่งเงื่อนไขในการเข้ารอบของทีมชาติไทยครับ

ถ้าไทยจะเข้ารอบให้ได้เราจะต้องเอาชนะเวียดนามให้ได้นะครับ
ถ้าเราชนะได้เนี่ยเราจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ
หรือว่าถ้าเราเสมอกับเวียดนามนะครับ
แต่ต้องเสมอแบบมีสกอร์ด้วยครับ
เราเองก็ยังดีพอที่จะเข้ารอบ ในรอบรองชนะเลิศนะครับ

แต่ในกรณีที่เราแพ้แล้วอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะเอาชนะเมียนมาร์ได้
เราเองก็จะตกรอบทันทีนะครับ

ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี

แล้วก็อินโดนีเซียจะพบกับเมียนมานะครับ